ต้องโหวตเลือกนายกวันที่สี่ใช่ไหม

บอกว่ายังหาวันเวลาตรงกันไม่ได้
จริงวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องมีการนัดหามรือกันแต่เหมือนกับว่ายังไม่สามารถจะหามรือกันได้เลยนะครับ
หลังจากเพื่อไทยได้ฉันธามติจากแปดพักร่วมให้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกล
นะฮะก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็มีการเชิญห้าพักร่วมรัฐบาลเดิมมาคุยกันแล้วล่ะนะฮะ
ภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ามรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาแล้วก็พลังประชารัฐ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องทั้งหมดไปพูดคุยกับแปดพักร่วมเพื่อที่จะไป แจ้งให้ทราบในวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายก็มีการส่งไลน์บอกว่ายกเลิกไปก่อนเนื่องจากว่าภารกิจที่รับมอบหมายไปนั้นยังไม่มีความคืบหน้า
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานกันกับแปด ตัวแทนแปดพักหาวันเวลาที่ทุกคนว่างตรงกัน
แต่ว่ามันต้องเกิดขึ้นก่อนวันโหวตเลือกนายกนะฮะแต่ว่านับดูแล้วเนี่ยโอ้โหอีกไม่กี่วันเอง
ก็จะถึงวันที่สี่ตามที่ท่านประธานวันนอนได้นัดเอาไว้คือเก้าโมงครึ่งของสี่สิงหาคม
ทีนี้สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลที่มันสามารถเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้
ซึ่งดูแล้วเนี่ยเสียงรวมกันก็น่าจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกเสียง
แล้วก็หวังว่าจะได้เสียงหนุนทั้งเก้าไกลแล้วก็พลังประชารัฐ
ที่จะได้ตัวนายกมาก่อนนะฮะก็มีเพื่อไทยฝั่งซ้ายนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า
ชาติไทยพัฒนาสิบนะฮะประชาชาติเก้าชาติพัฒนากล้าก็ได้มาสองนะฮะ
แล้วก็เพื่อไทยรวมพลัง๒เสรีรวมไทย๑
พักอื่นรวมกันอีกห้าเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้
ในส่วนของฝ่ายค้านจะมีสองร้อยสามสิบสี่เสียงแต่ว่าสมการนี้สูตรนี้
ก้าวไกลถูกผลักออกมาครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงแล้วก็มีพลังประชารัฐรวมไทย
สร้างชาติไทยสร้างไทยแล้วก็เป็นธรรมนะฮะอันนี้เป็นสูตรที่เขาก็มีการ
ลือกันไปแล้วก็คิดกันไปแต่ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร
ต้องดูกันยาวๆเกมนี้นะครับ อืมขณะที่ที่ฝากฝั่งของส
พรรคก้าวไกลเองค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็ออกมาตำหนิ
พรรคเพื่อไทยหลังจากที่มีการปล่อยกระแสข่าว ว่าจะบีบให้พรรคก้าวไกลเนี่ย
ไปเป็นฝ่ายค้าน อย่างนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะคะ
สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ห้าเหตุผล
ที่ไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะบีบก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
เหตุผลแรกเลยนะคะคือถ้าพรรคเพื่อไทยเองค่ะ
ที่จะมีการรวมตัวกับภูมิใจไทยแล้วมากดดันก้าวไกลให้ไปโหวต
ประชาชนก็ตั้งคำถามเลยแหละว่าสู้จับมือกับก้าวไกลให้แน่น
แล้วไปเจรจาภูมิใจไทยให้มาโหวตให้จะไม่ดีกว่าหรอ
ส่วนเหตุผลที่สองนะคะถ้าว่าพรรคเพื่อไทย
จะเอาเปรียบก้าวไกลเกินไปไหมถ้าก้าวไกลก็เสียสละแล้วไง
ทั้งตำแหน่งประธานสภาและก็คุณพิธาถอย

เหตุผลที่สามตัวคุณวิโรจน์บอกว่ารัฐบาลสองหกสองเสียงสองร้อยหกสิบหกเสียงเนี่ย
เสียงเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพนะคะ
ก็เหมือนกับจะต้องมีการต่อรองกันหนักมาก
เหตุผลที่สี่พรรคเพื่อไทยถ้าเกิดว่าไปจับมือกับก้าวไกล
แล้วพรรคภูมิใจไทยไม่โหวตให้ล่ะ
ทั้งที่เป็นการปิดสวิตช์สวแล้วทำไมพรรคก้าวไกลต้องยอมจำนนต่อสว
แล้วทำไมต้องโหวตให้พรรคเพื่อไทยที่จะไปจับมือกับภูมิใจไทยด้วย
และเหตุผลสุดท้ายนะคะคือพรรคเพื่อไทยต้องไปดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล
แล้วพรรคเพื่อไทยจะอธิบายต่อวีรชนคนเสื้อแดงอย่างไร
ที่ต้องสูญเสียการล้อมปราบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
คุณผู้ชมคะที่ด้านฝากฝั่งของนายณัชชาสสในฐานะรองเลขา
ที่การพรรคก้าวไกลบอกว่าทางออกที่ไม่ทำร้ายจิตใจประชาชนในวันนี้
คือการผูกพันถึงอนาคตสี่ปีข้างหน้าคือการรอสิบเดือนให้สวหมดอายุไหม
แล้วค่อยมีการตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียง ตามความต้องการของประชาชน
เพราะว่าไม่อยากให้รอนานเกินไปและก็ต้องมาร่วมกันอย่างจริงใจ
และอย่างสง่างามในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่สี่สิงหาคมนี้นะคะ
ก็จับตาการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะ